และตอนนี้เองนะคะตำรวจได้เชิญญาติของครูเอ็มและครูแนน
เข้าสอบปากคำหลังจากที่พบรถจักรยานยนต์

พบรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไปไปขายอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งในชนบุรี
ส่วนแม่บุญธรรมค่ะยืนยันว่าคดีนี้เป็นการฆ่าล้างหนี้พนันฟุตบอลแน่นอนนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสภ.เมืองระยองค่ะ

สำหรับคดีฆ่าครูแนนและครูเอ็มที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ต้องบอกว่าที่สถานีตำรวจภูทรเมืองระยองนั้น
เมื่อประมาณสักเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ทางญาติของฝั่งครูแนนแล้วก็ฝั่งครูเอ็มเนี่ย
ได้มีการเดินทางเข้ามาให้ปากคำ
พนักงานสอบสวนของสพเมืองระยองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และทางครอบครัวเนี่ยก็ได้มีการยื่นความจำนงในการขอรับเอกสาร
เพื่อไปรับศพครูแนนและครูเอ็มที่โรงพยาบาลระยอง
และมีข้อมูลมาว่าหากเอกสารรับได้
เขาก็จะมีการนำศพของครูแนนและครูเอ็ม
กลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดนะครับ
โดยมีข้อมูลมาอย่างนี้ครับว่าที่บ้านเกิดของฝั่งครูเอ็มเนี่ย
จะมีพิธีเกี่ยวกับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานั้น

ส่วนจังหวัดพยาวจะเป็นของฝั่งของครูแนน
ขณะเดียวกันครับทางด้านของทางแม่บุญธรรม
ก็คือทางนางชนลทรก็ได้มีการเดินทางมาที่โรงพักด้วย
แล้วก็มีการยืนยันข้อมูลกับผม
ว่าครูเอ็มนั้นเป็นหนี้พนันฟุตบอลหลายล้านบาทจริง
และเขาก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตอีกด้วย
ว่าคดีนี้ไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์อย่างแน่นอน
โดยทั้งนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับที่บอกว่าครอบครัวของครูแนนและครอบครัวของครูเอ็มเนี่ยได้เดินทางเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองระยองแล้วเนี่ย
ทางฝั่งทั้งสองครอบครัวนะครับก็ยังคงอยู่ในอาการตกใจนะครับแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในฝั่งของครูแนนและครูเอ็มเป็นคนดีและไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใครในพื้นที่นะครับ
และก็ต่อมาเนี่ยหลังจากที่ครอบครัวของครูแนนครูเอ็มเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนทางนางชลธรเจริญผลหรือว่านางบรรทมแม่บุญธรรมของครูเอ็มนะครับได้เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองระยองเช่นเดียวกัน
โดยนางชลธรบอกแบบนี้ครับว่าครูเอ็มเป็นคนติดพนันฟุตบอลจริงๆและเป็นหนี้พนันฟุตบอลเนี่ยหลายล้านบาทโดยที่ผ่านมาตนเนี่ยเคยโอนเงินช่วยจ่ายค่าพนันฟุตบอลให้หลายครั้งให้ตั้งแต่จำนวน ห้าหมื่น บาทไปจนถึงหลัก สองแสน บาทก็มีนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครูเอ็มเคยมาสัญญากับตนแล้วว่าจะเลิกเล่นการพนันฟุตบอลอย่างจริงจังหากมีการใช้หนี้หมด
เพื่อมาสมทบทุนนะครับกับเงินที่ยืมตนมาในการไปปลดหนี้
และก็มีการยอมรับอีกด้วยนะครับว่าในช่วงหนึ่งถึงสองเดือนก่อนหน้านี้
ครูเอ็มได้มาบอกกับตนว่าเคยถูกเจ้าหนี้พนันฟุตบอลขู่ฆ่าหากชำระพนันฟุตบอลล่าช้าหรือไม่ตรงตามกำหนด
ซึ่งตนก็เคยแนะนำแล้วนะครับว่าให้ครูเอ็มนั้นมาลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสภเมืองระยองไว้ตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้ว
และไม่เชื่อว่าครูเอ็มจะเป็นคนลงมือฆ่าครูแนนอย่างแน่นอน
เพราะครูเอ็มแม้จะชอบทะเลาะกับครูแนนเรื่องหนี้สินพนันฟุตบอล
แต่ทั้งคู่นั้นไม่เคยทะเลาะถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ส่วนมูลเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับทางนางบันทมเนี่ย
ได้มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การนัดซื้อขายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์
และถูกฆ่าเพื่อชิงทรัพย์แต่เป็นกลุ่มเจ้าหนี้ที่มาทวงเงิน
และมาฆ่าตามคำขู่และก็ชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์เพื่อเบี่ยงประเด็น
โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่นางวันธมนั้นตั้งข้อสังเกตเท่านั้นครับ

ช่วงปลายปีหกศูนย์เอ็มเอ็มเขาก็โทรหาแม่เนอะ
ขอยืมตังค์แม่ก็เลยถามว่าเอาเงินไปทำอะไร

แม่ก็ถามแค่ว่าเอาเท่าไหร่ครั้งแรกก็ห้าหมื่นต่อมาก็หกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วก็สามหมื่น
แล้วก็เป็นห้าหมื่นหกหมื่นอย่างนี้ก็คือตั้งแต่เริ่มปลายปีหกศูนย์มานะ
จนรอบสุดท้ายวันที่สิบเอ็ดเดือนแปดนี่แหละคือที่แม่ให้ก้อนมากสุดก็คือแสนแปด
ถามเขาตรงตรงแล้ว เราก็ถามว่าเอ็มเอ็มอย่าโกหกแม่นะในทุกเรื่องที่แม่คุยกับเอ็มเนี่ยแม่ถ้าเอ็มโกหกแม่แม่จะไม่ช่วยอะไรเอ็มอีกเลยเขาก็เลยบอกว่าเขาติดหนี้พนันบอล ครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ครับต้องบอกว่า
ก่อนที่จะมีการเข้ารายงานสดนะครับทางตำรวจของสภ.เมืองระยองเนี่ยได้มีการนำกำลังนะครับไปที่ตำรวจภูธรภาคสอง
แล้วก็มีรายงานว่าจะมีการเดินทางไปตรวจรถจักรยานยนต์ที่พบในร้านขายบิ๊กไบค์แห่งหนึ่ง

นี้ก็ต้องมีการติดตามกันต่อครับว่า
การจับกลุ่มผู้ก่อเหตุในคดีนี้นะครับ
ทางตำรวจนั้นจะสามารถปิดคดีได้ในวันนี้

และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่สภ.เมืองระยองจนถึงขนาดนี้
ณัฐพงษ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ขอบคุณคุณณัฐพงษ์ด้วยนะคะ ถือว่าตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ วันนี้ได้รถจักรยานยนต์แล้วตรวจยึดได้แล้ว ตอนนี้รออย่างเดียวควบคุมตัวผู้ต้องหา ชื่นชมตำรวจสภ.เมืองระยองนะคะ